เป็นข่าวดีต่อเป็นเรื่องของอาหาร
คราวนี้จะได้หิวกันต่อนะคะ
นี่คือภาพที่แชร์กันมากบนโลกโซเชียลค่ะ
กระเพราจานใหญ่มากเต็มอิ่ม
และที่สำคัญราคาแค่ สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ

มีการแชร์ภาพจากสมาชิกรายหนึ่งนี่แหละ
แม่เจ้ากะเพราห่อมหึมา สิบห้า บาท
ยาใจคนจนเลยครับ ผมก็ด้วย
เป็นร้านค้าที่ตลาดพรานนกนะคะ
บอกว่าจัดไปสี่ห่ออย่าได้หิวมื้อค่ำ
อร่อยแบบบ้านแท้นี่มาแชร์กันนะคะ
เจ้าตัวก็ภาคภูมิใจ
สำหรับน้ำใจของแม่ค้าร้านนี้นะคะ

แสดงว่ามีผู้รอคิวซื้อจำนวนมาก
สำหรับปริมาณที่ได้รับก็เรียกว่าคุ้มค่าราคา สิบห้า บาท

เป็นภาพร้านข้าวราดกระเพราที่ตลาดพรานก
ใกล้โรงพยาบาลสิริราชนะคะ
ทีมข่าวของเราเห็นแบบนี้

ว่าเป็นจริงสมคำร่ำลือหรือเปล่า
ไปเลยนะคะที่ร้านกระเพราแห่งนี้
พูดคุยกับนายวัชระค่ะ ร้านเนี่ยเขาชื่อวัชระโภชนานะคะ
ก็อยู่ในตลาดพรานนกเป็นร้านจำหน่ายอาหารหลากหลายเมนู
เปิดเผยค่ะว่าส่วนตัวขายอาหารตามสั่งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
จนถึงตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคะ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเคยขายเมนูละ แปดถึงสิบ บาท
แต่ว่าปัจจุบันเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะของก็เลยแพง
เลยมีความคิดว่าทำยังไงให้คนจนประหยัดได้
ก็เลยนี่แหละค่ะมีเมนูไฮไลท์เป็นข้าวกะเพราห่อละ สิบห้า บาท
เพื่อแบ่งเบาภาระของคนที่มีรายได้น้อย
แล้วก็ยืนยันค่ะว่าจะขายแบบนี้ไปเรื่อยด้วย

ผัด กะเพราเนี่ยเป็นเมนูที่ทุกคนต้องสั่งทุกคนต้อง กิน ใหญ่ จริง ใช่
เวลาใครไปต่างประเทศนานนะกลับมาเมนูแรกที่ต้องสั่งก็คือข้าวผัดกะเพรา
เป็นเมนูแบบอาจจะใช้แบบเหนียวหมดสิ้นคิด
เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็ง่ายใครก็สั่งได้และที่สำคัญ
บาทเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โหถ้ายังไม่เห็นภาพนะจะเป็นวิญญาณหมูหรือเปล่า

ใช่วัชระโภชนานะคะ ตามไป อุดหนุนกันได้ อืมอะขึ้นให้เลยอะ

ราคาถูกหลายเมนูเลยนะดูสิ

โอ้ยเดี๋ยวนี้ต้มยำอะเขาปานเข้าไปหกสิบเจ็ดสิบบาทกันเลย
อย่างต่ำที่สุดที่เคยเจอก็สี่สิบห้าห้าสิบ

นี่ยังคุยกันอยู่กับคุณเข็มสอนว่าเช้านี้กินอะไรดี
อนะคะ ตลาดพระนกไปอุดหนุนกันได้